เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่

การแสดงมาก่อนพิธีกร

นะ ปีนี้เหรอ เหรอเรื่อง อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร ฮะรักคุด อืม อืม คุณไม่เล่นเรื่องอะไรอะ คุณไม่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย รักคุด จ้า บ้าใครจะไปถ่ายอีบ้าอันนี้ฉันเป็นพิธีกร จริงเหรอ เขาพูด จริง จะเล่นซีรีส์ที่ตัวเองเป็นผู้จัดหรือเปล่าอกหักรัก คุดไงพักนี้อกหักรักคุดนะ อะไร นี่ วันนี้คนละ หนุ่มดีคืนดีวันโทรมา

นี่วันนี้เธอเห็นข่าวข่าวหนึ่งป่ะ

ที่น้ำหอมฉีดแล้วจะรวยเอาเงินปลอมมาตั้งไว้แล้วจะรวย
ชุดนอนชุดละห้าหกพันบาท
คืออันนี้วันที่เพิ่งสัมภาษณ์ผู้เสียหายไป

ก็คือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็คือมีผู้เสียหายเนี่ยกลุ่มหนึ่ง

เขาก็วันนี้เขารวมตัวกันไปร้องที่ปศ.

เป็นการตั้งจิตกำหนดจิตเราเอง

คือถ้าใส่ชุดนอนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะแบบรวย

เงินปลอมท่านยังมีอีกนะน้ำหอม

ผ้าผ้าปูคอพันห้าร้อยกว่า

จะมีเขาจะมีวิธีการ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีการเปิดเผยมาว่า
เจ้าของโรงงานนี้ก็คือแม่สิตา

ไม่ใช่แม่สีตางสิตาครูสิตา
ที่เขาชอบเล่นในติ๊กต๊อกอะ อ๋อ

เขาก็แบบเหมือนมีการไลฟ์
แล้วก็บอกว่าให้เอาเงินปลอมใส่กระเป๋าไปเยอะ

เขาบอกว่าให้มีการไปปริ้นต์หรือว่าไปซื้อมาอะไรอย่างนี้
เขาจะมีตัวแบบแม่ของแม่ไข่ของเขาอย่างนี้
ก็ไปซื้อเงินปลอมมาอะไรอย่างเงี้ยเออ

แล้วก็ตอนกลางคืนใส่ชุดนอนก็ไม่ต้องนอนนะ

แล้วก็เงินจงมากูจงรวยกูจงรวยกูจงมากูจงรวยจงรวย

ต้องเหมือนแบบพูดกับตัวเองพูดกับเงินพอเอาเงินใส่ไปก็
มามารวยนะตรงลงรวยรวยรวยนะลงรวยรวยรวย
ท้องพ่อท้องแม่ฉันก็ไม่เคยเจอนะ เธอ เขาจะ มีการบ้านให้ก่อนนะมีการบ้านให้ก่อนเขาก็จะให้เราเนี่ยกลับมาบ้านแล้วก็เหมือนกับไปตั้งไปไปไปเอาภาพเนี่ยมาปิด สมมติเราอยากได้รถพอช เราก็เอาพอช อืม อืม
ไว้เอออยากจะแต่งงานนี้ก็แตกติดไว้อยากจะมีทองก็เอาทองเยอะๆเนี่ยมาติดไว้เป็นรูปๆแล้วก็นั่งมองแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับกำหนดกำหนดจิตนะว่าเออนี่คือสิ่งที่เราแบบอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นการแบบตั้ง ตั้งตั้งเขาเรียก ตั้ง ปณิธานของเรา ตั้งโจทย์อะ เออ อ๋อ ตั้ง ตั้ง ไม่แต่มีจริงๆเอาอย่าง นี้ถามว่ามีไหมมีอย่างพวกไอ้ปุ๊กโกะปุ๊กโกะเงี้ยเมื่อก่อนคือมันจนมาก เป้าหมาย
เมื่อก่อนแม่มันอะก็จะตัดรูปบอกแม่เล่าให้ฟังอะแม่ก็จะตัดรูปจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะเมื่อก่อนจะมีโครงการหมู่บ้านจัดสรรแม่ก็จะตัดรูปรูปหมู่บ้านจัดสรรแล้วบอกลูกว่าดูไว้นะ
ลูกวันหนึ่งพวกเราจะต้องมีอย่างนี้ตัดรูปรถเบนท์ลูกจำไว้นะวันหนึ่งลูกจะต้องขับรถนี้พ่อแม่
ทองพี่หนุ่มเข้าใจป่ะคือบุ๊กโกะเนี่ยมันเริ่มจากแบบว่าตัดบ้านจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกแม่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยแหละหนูตัดปราก
บางทีความเงาความแรงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
มีการไปเรียกอย่างนี้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเออจะพยายามบอกว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยรู้จักผิดชอบชั่วดีเออแล้วถ้าเกิดเรา
ตั้งใจจะได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เออแบบก็ต้องพยายามขนขวาย เออที่สำคัญแรงบันดาลใจของนางมาจากรู้ไหมโดเรมอน แล้วซื้อทำไมอะ ทำไมอะอ๋ออยู่ในกระเป๋าวิเศษ กระเป๋าวิเศษไง อะไรออกมาก็ได้ น้ำหอมเหนียวซับ อย่างเงี้ย คุณเข้าใจป่ะ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เด็ก เล็กๆ เหมือน เหมือนโดเรมอนเวลาหยิบของให้โนบิตะใช่ไหมคะ ใช่ ผ้าคลุมล่องหน อย่างเงี้ย เดี๋ยว คน เราจะรู้ โอ้แล้วนางก็ มีหมดเลยนาง
ผ้าคุมร่องหนนางฉันเห็น ผ้าคุมผ้าคุมอะไรนะผ้าคุมเงินเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเงินก็แบบว่าต้องแบบ
ว่าเอาเงินปลอมไปปึกๆนะไม่ใช่ใบเดียวนะหมายถึงว่าเหมือนเงินเป็นตั้งๆอะ ว่าผิด กฎหมาย ใช่ไหม อันนั้นน่ะรู้เปล่าเขา มี ผิด กฎหมาย เออเพราะว่า เออ แล้วมันไม่เข้าข่ายหลอกลวงเหรอคะ ไอ้เข้าขายไม่เข้าขาย

ของการที่จำหน่ายแบงค์ปลอมเนี่ยนะปริ้นและจำหน่าย
แบงค์ปลอมเนี่ย ติดคุกตลอดชีวิต
วิตนะ เออ ติดคุกตลอดชีวิต อ๋อเหรอ ใช่มันก็เหมือนก็หมายถึงว่าถ้าสมมติใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ก็จะมีปั๊มเอาไว้ใช่ไหมที่พวกเราใช้ในการเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยป่ะจะมีปั๊มเอาไว้
นี้ในละครหรือในรายการปกติเดี๋ยวนี้ใช้แบงค์จริงนะคะ ใช้แบงค์จริงแล้วพี่เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ เพราะเขาไม่แบบว่าอยู่ดีๆไปเอาแบงค์ปลอมออกมาแล้วมาทำบางทีความเงา อ๋อเหรอ
อะไรมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อืมแต่จริงๆแบบคน ตอนนี้เรื่องนี้กำลังดังมากเลยนะ
เราจะนอนอยู่บ้านเฉยเราจะมีตังค์มัน สมมติอย่างคนที่เคยแบบซื้อของเยอะสุดเท่าไหร่นะคะ โอ้โหเป็นล้าน เป็นเขาซื้ออะไรอะฉันเห็นชุดนึงก็ห้าหกพัน โอ้โหเขามีหมด
แต่เตียงเติงตู้อะไรเขาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะมีนะเท่าที่ฟังมาไม่ผิด ก็มีแบบ เตียงตู้ก็มี แต่คือ ทุกสิ่งทุกสินค้าเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองจะได้ ทำให้ได้ เยอะแยะอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ คือเรียกเงิน เออเรื่องเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนแบบไปแจ้งความ

แล้วก็เหมือนกับเป็นแม่ข่ายของทางเขา

ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นคนขาย
เขาแค่บอกว่าให้เอาแบงค์กาโม่มา
ไม่ใช่เอาบอกให้แบงค์ธนบัตรปลอมแบบนี้

เขาบอกก็เป็นแบงค์การ์ตูนอะไรประมาณอย่างนั้น

โอ้นี่เขาทำมานานหรือยังนะคะ

หรือว่าเป็นจุดที่แบบเป็นความหวังของคน
หลายคนแล้วเอามาทำเป็นแบบอย่างนี้
ก็แล้วแต่คนเนาะบางทีเขาอาจจะแบบ

นี้ติดอินเทอร์เน็ตที่บ้านเห็นไหมแถมไอ้ไข่
ผมผมปิดอย่างนี้ ไหนดูไหนดูไหนดูฉันดูว่าเรื่องนี้สนุกสนุกเธอ

อย่างที่ครูบอกเลยค่ะครูปริ้นเงินนะคะ ออกมา และเนี่ย ไปขอเขานะคะอะ เนี่ยผม

Center ไว้อย่างเงี้ย แพ็คอย่างเงี้ยแล้วก็มากอดแล้วก็พกไปทุกที่ค่ะ
ปลอมอะเหรอ โปรแกรมจิตตัวเองค่ะ โปรแกรมจิตว่ะ
โปรแกรมจิตตัวเอง ตัวเองแบบเนี้ยเปิดไปแล้วมันเห็นแล้วมันชุ่มฉ่ำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนก่อนที่คุณจะ

ยี่สิบบาท พยายามจะหาเหรียญ
แล้วมันไม่มี ดังนั้น ตอนที่ครูเริ่มโปรแกรมตัวเองใหม่ๆเกี่ยวกับการเงิน
คะครูต้องใช้สิ่งที่ครูเคยใช้อยู่ เช่นกระเป๋าตังค์ใบเดิมค่ะ
แต่เพิ่มเติมคือเราใส่แบงค์ที่เรา เป็นแบงค์ปลอมอะ ใส่เข้าไป เพื่อ สั่งจิตเราว่าเฮ้ยฉันปรารถนาแบบนี้เออ เออ เออ

เกี่ยวกับสวรรค์เหรอเธอ นี่ก็คือคือ

ก็บอกว่าไม่ใช่ไอ้เงินที่แกใส่ไปคือเงินจริง

เนี่ยแกพูดแล้วมันคือเงินปลอมไง

จริงแบบใส่แล้วเผลอบางทีหยิบออกไปใช้ไหมน่ะ
เออกำลังคิดว่า หลงเอาไปใช้ มันเยอะๆบางทีมัน ลืมตัว ใส่ทุก

ได้ล้านหนึ่งแล้วก็เอามาจัดปึ้งปึ้งปึ้งลงไป
แล้วก็เวลาที่แบบทำกิจการสมมุติว่าสมมุตินะผมขายผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ย
แล้วก็เอาเงินมาให้ดูนี่เห็นไหมเนี่ยทำกิจการร่วมร่วมกันนะ

คือมโนภาพเข้าใจไหม

เนี่ยวันหนึ่งให้มีเงินปลอมเยอะเพื่อที่จะ

ก็อย่างค้าขายอย่างนี้สมมุติค้าขายใช่ไหม
ต้องการจะเชิญชวนคนบอกว่าให้มาร่วมทำงานค้าขายกับเราอย่างนี้

รวยขนาดนี้เห็นไหมเนี่ยเราทำขายได้
เงินเงินปลอมตั้งเงินปลอมหมดเลยเพราะมันมองเป็นเหมือนของจริงเลยนะ หรือหรือเราต้องหลอกตัวเองงี้เหรอคุณแม่ ไม่เรา
มันต้องทำไงถ้าเกิดมีเป้าหมายเราซื้อของมาแล้ว
อยู่ที่บ้านเฉยมันไม่งอกเงยไปมากกว่านั้นเราก็ยังอยู่ที่เดิมของก็ยังอยู่ที่เดิม
คุณแม่เนาะแล้วก็ไปเป็นรูปตุ้มตาม

เป็นอาจารย์นะสิไม่ใช่สิ

ใครเคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาแชร์กันในทวิตเตอร์ให้เราฟังกันบ้างดีกว่า
เพราะว่ามันก็มีกันเยอะเหมือนกันทุกวันนี้ถูกต้องไหมฮะ

นี่ อีกเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร เยอะมาก

ยาเคที่เขาวัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย คุณติดตามข่าวนี้ ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยมาตราสองสี่ศูนย์ผู้ใดทำปลอมขึ้นซึ่งเงินตราไม่ว่าจะปลอมขึ้น
เพื่อเป็นเหรียญกระสาบธนบัตรหรือสิ่งอื่นใดซึ่งรัฐบาล ออกใช้หรือให้อำนาจ
ในการออกใช้ต่างนานาเนี่ยต้องโทษระวังจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปี
เนี่ย จริง อ้าวฉันจะเข้ายาเคแล้วเธอ เอาเหรอมายาเคแล้วเหรอ
เออฉันอยากจะรู้แค่ว่าตอนนั้นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นล็อตใหญ่
เป็นข่าวใหญ่ของประเทศไทยเลยคือมีการจับกลุ่มยาเค
ซึ่งเราติดตามข่าวไทยรัฐอ้าวหนุ่มอะไรล่ะให้ฉันอ่านเหรอ
เหนื่อย เล่าไปเหนื่อยแล้ว เล่าเหนื่อยเล่าเหนื่อย
อะต้องยอมรับอย่างหนึ่งฮะว่าอาทิตย์ที่แล้วมีการจับ กลุ่มยาเสพติด
ซึ่งเขาบอกเป็นล็อตใหญ่ คาโกดังเลยที่จังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ย
วันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเบื้องต้นพบสารต้องสงสัยว่าเป็นยาเค
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากระสอบน้ำหนักเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นกิโลแล้วแล้วกันสิบเอ็ด
ตัน น้องคิดดูว่า สิบเอ็ดจุดห้า ตัน ถ้าสมมุติเราตีมูลค่าเป็นยาเคทั้งหมดเนี่ย
มันคือ สองจุดแปด หมื่นล้านบาท สองจุดแปด หมื่นล้านบาทนะฮะ
เอาอย่างนี้สังเกตไหมว่าคดีนี้มันเป็นข่าวดังหมดเลย
แต่ทำไมดูแล้วคดีมันไม่ค่อยคืบหน้าค่ะทำไมคดีมันไม่ค่อยคืบหน้า
แล้วก็ของกลางเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ครบต่อมานายวิชัยนะฮะ
ชัยมงคลเนี่ยพาสื่อเข้าไปดูว่าเฮ้ยไอ้ยาเคทั้งหมดอยู่ครบไหม
ปรากฏว่าอยู่ครบหมดแต่ผลตรวจชุดแรกหกสิบกระสอบน่ะ
พบว่าไม่ใช่ยาเคฮะแล้วเป็นยาอะไรล่ะเขาบอกไม่ใช่ยาเค
แต่เป็นไตรโซเดียมฟอสเฟส ไอ้ไตรโซเดียมฟอสเฟสเนี่ย
เขาจะใช้ในอุตสาหกรรมทำอาหารและยาค่ะถ้าสมมุติจำจริงจริงเนี่ย
เหรอฮะหนุ่มมันก็เป็นข่าวเธอเธอมาถามฉัน
ฉันก็ไม่รู้ไงพ่อแม่ฉันก็เรียนน้อยน้อยเธอ
ฉันไม่ได้เรียนสูงไงแล้วฉันจะไปรู้ไหมว่าไอ้ไตรโตไอ้ไนโตรเซียมฟอสเฟต
ฉันก็ไม่เคยเกิดจากท้องพ่อท้องแม่พ่อแม่ส่งเรียนหนังสือก็โง่ไง
ไม่เรียนไงเธอแล้วคุณจะมานั่งตอบได้ไหมว่าไตรโซเดียมฟอสเฟตมันคืออะไรอะตอบ อะเกลือจบ เกลือ
แค่นั้นแหละหนุ่ม น่าจะเป็นเกลือนะ เดี๋ยวถามในทวิตเตอร์ดีกว่า
เดี๋ยวมีคนส่งมาหาเราแล้ว ใช่ป่ะลองดูสิมีไหม ไตรโซเดียมฟอสเฟตเนี่ย
เขาจะใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยา ไอ้ตัวเนี้ยนะหนุ่มนะ อืม
ไม่ใช่เกลือเหรอ ตามที่ข่าวเสนอไปซึ่งวันนี้เลขาธิการคณะการป้องกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
เขาแจ้งความร้องทุกข์กับพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ให้ดำเนินคดีผู้ร่วมขบวนการนะฮะส่งออกเคตามีนตอนนั้นมันเป็นข่าวใหญ่จริงคือเคตามีน
ยาเคตามีนถ้าคิดไปคิดมาเนี่ยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกฉันเคยจำได้เมื่อก่อนนี้
เขาจะบอกว่าเรียกว่ายาสลบช้างอะ มันจะคือยาสลบช้างอะเขาว่าอย่างนั้นนะเมื่อก่อนเนี้ย
มันมีข่าวว่ากำลังจะส่งยาเคตามีนไปไต้หวันกว่าสามร้อยกิโลกรัม
หลังจากไปยึดเคตามีนที่โกดังย่านบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราแต่กลับพบว่ามันไม่ใช่ยาเคนะ
นำเอกสารที่ได้รับจากไต้หวันเนี่ยว่าจับกลุ่มยาเคตามีนไว้สามร้อยกิโลกรัมเนี่ย
มาแจ้งเอาความผิดกับผู้ร่วมขบวนการรอบส่งเคตามีนไปยังไต้หวันเนี่ย
ซึ่งบุคคลลายนี้นะครับอยู่ในประเทศไทย
เขาใช้วิธีอย่างนี้เช่าโกดังเพื่อเก็บเฟอร์นิเจอร์
แต่เมื่อตรวจค้นกลับพบเป็นสารเคมีขอชี้แจงกรณีการตรวจสอบเคตามีนกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ตัน ตันนะฮะ
เรื่องต้นเพราะว่าสารเคมีทั้งสองชนิดเนี่ยมีลักษณะภายนอกเหมือนกันเลย
สิ่งที่เขาเอามาใช้ผสมเป็นเรียกพวกทำความสารผสมให้น้ำยาทำความสะอาด
บัติเป็นด่างแก่มีความสามารถในการทำความสะอาดสูงมาก
สารนี้ประโยชน์ในการเป็นตัวสร้างสารหล่อลื่นซึ่งเป็นที่นิยมในการเอามาผสมในน้ำยาทำความสะอาด

มันก็ไม่ใช่ยาเสพติดถูกต้องไหม ปรากฏเขาก็ยังไม่ได้ตรวจพบอีกหกสิบหกกระสอบ
ที่เปิดอยู่เนี่ยที่เหลือเนี่ยทั้งหมดมันเยอะจริงน้องมาสิบเอ็ดตันอะ
มันเหลืออีกสี่ร้อยหกกระสอบที่ยังเย็บปากถุงปิดเอาไว้
พอตรวจสอบด้วยน้ำยาเคมีกระสอบที่เปิดไว้
แสดงออกมาว่าเฮ้ยมันเป็นสีม่วง
มันเป็นสีม่วงซึ่งเชื่อว่าเป็นเคตามีน

นึกออกไหมล่ะอาจจะมียาเคด้วยแล้วมีตัวนี้ด้วย
เนื่องจากลักษณะมันใกล้เคียงกันมากเลย

อีหนุ่ม สู่ทางเคมีบ้า
เขาก็เลยจับกันเนี่ยตอนนี้ก็คือจับไว้ทั้งหมด
แล้วก็ต้องยืนยันว่าไม่มีการสับเปลี่ยนของการ
ทำไมนี่เขาเขียนว่าอย่างนี้มันคือเกลือค่ะคุณแม่จกตาอีกแล้ว
เกลือจกตาคนอีกแล้วค่ะแปลว่าอะไรวะ อะไรคือจก เอาหนุ่มเธออ่านข่าวเองเลยกูก็ไม่ใช่ข่าวฉัน
จกตาก็คือกอลวงโลกเลยเขาเรียกว่าจกตา

ไม่ค่อยรู้เรื่อง โถ ถ้าหนุ่มซื่อ ถ้าหนุ่มซื่อพรุ่งนี้พี่ แสดงว่า

ซื่อนะ จริงหรือเปล่าเขาเกิดเป็นจริงต้องต้องเป็นนาคนะ ซื่อนะผมเป็นคนซื่อ
พี่คงไปใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว

เอาหมูกระทะหน่อยหมูกระทะมาสาม

แล้วจะให้ขนาดจะสรุปแล้วทั้งรายการให้ฉันทำอยู่คนเดียว

จบไปแล้วใช่ไหม สรุปตำรวจเขาว่ายังไงเธอ จบแล้ว

มันต้องมีผสมคืออาจจะมีไอ้ตรงเนี้ย

ไม่เป็นยาเคไม่เป็นยาเคคงไม่ได้หรอกกัน
ใครจะกล้าส่งเอาตรงใครจะกล้าส่งยาเคทีสิบเอ็ดตันวะ

แต่ถ้าอาจจะมีไอ้ตัวสารตัวนี้สักห้า
มีสักตันหนึ่งที่เหลือเป็นไอ้ตัวนี้หมด

กลายเป็นเรื่องที่ถูกโพสต์ถูกแชร์ในโลกออนไลน์
หลังจากเฟซบุ๊คแฟนเพจ
โอเคบุฟเฟ่หมูกระทะหมูทะซีฟู้ด
เขาได้ออกมาแฉกลงของลูกค้ากลุ่มหนึ่ง
โดยระบุว่าขอประจาน

มาสามจ่ายสองไม่มีโปรโมชั่นนี้นะครับ
อย่าหาทำที่พนักงานย้ำหนึ่งรอบว่า

แต่ที่จริงแล้วให้เด็กผู้ชายเนี่ย
หลบไปก่อนอย่าบอกว่าไม่ทราบ

เพื่อขอบพระคุณ

อยากพาเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเขาสักหน่อย
เขาจะได้ไม่ทำนิสัยเสียแบบนี้ที่ไหนอีกทั้งนี้ทางร้านก็
ยังได้โพสต์คลิปวิดีโอฮะคุณดูนะฮะนี่นะฮะคลิปวิดีโอจากกล้อง
วงจรปิดเนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไว้ใต้โพสต์ด้วยซึ่งมีคน
เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยต่างเห็นใจร้าน
แหละว่าร้านเฮ้ยมันก็หัวละร้อยกว่าบาทเนาะอย่างนี้หัวละเท่า
ถ้าเกิดว่ามีเตามาตั้งที่โต๊ะด้วยเนี่ย

ก็นั่งนั่งกันไปปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ไปเก็บเงินเนี่ยไปเช็คบิลปรากฏว่าก็ถามว่ามากี่คนก็เลยบอก มาสองคนส่วนอีก คนไปไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็เลยจ่ายเงินแค่สองคน ค่ะ อืมอืม
แต่ตอนที่เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเป็นพนักงานอีกคนหนึ่งไปต้อนรับ
คนละคนกับที่ไปเก็บบินเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้น
ล่าสุดครับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในคลิปครับได้
พี่อะ อะไรคะ

กลุ่มลูกค้าที่อยู่ในคลิปเนี่ยได้มีการติดต่อกลับมาทางร้านแล้วล่ะ
โดยอ้างว่าคิดว่าทางร้านเนี่ยเก็บเงินไปสามคน
โดยจะเข้ามาจ่ายเงินที่เหลือคืนให้แต่ขอให้ทางร้านเนี่ยช่วยลบคลิปหน่อย
โอ้ เขาคิดว่าเขาอะจ่ายเงินไปแล้วสามคน
ช่วยลบคลิปประจานเขาหน่อยเขาไม่ลบเขาไม่ลบ
ทางร้านเขาระบุเลยว่าไม่เชื่อหรอกคำกล่าวอ้างของลูกค้าพร้อมชี้แจงว่า
เงินที่ลูกค้าจ่ายเพียงห้าร้อยสามสิบหกบาทเมื่อหารสามแล้วตกคนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะต่ำกว่าราคาบุฟเฟ่ที่ทางร้านตั้งไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ส่วนเรื่องของการลบคลิปเนี่ยลูกค้าขอทางร้านยืนยันว่า
ก็ตอนนี้ณตอนนี้ลบคลิปแล้วลบคลิปไปเป็นที่เรียบร้อย
นี่ไงคือถ้าเกิดมีเตาเนี่ยก็คิดสองร้อยหกสิบแปด
ใช่เพราะเขาจะบวกค่าซีฟู้ดไงถ้าเกิดแบบว่าคุณมีเตา
มีเตามาตั้งอย่างนั้นเขาคิดสองร้อยหกสิบแปด
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคูณสามใช่ป่ะมันก็ต้องเป็นแปดร้อยกับสี่บาท
แต่เนี่ยจ่ายมาแค่สองก็คือห้าร้อยกว่าบาท

มันก็เข้ามาตอนแรกแสดงว่าเข้าแล้วก็หาวิธีหลบเนาะ

อย่างร้านทั่วไปสมมุติถ้าเกิดเราไปนั่งเนี่ย

อีกเรื่องหนึ่งพี่เคยไปภูกระดึงกันบ้างยังคะ

เขาบอกว่าถ้าจะไปต้องแบบว่าเตือนเลยนะ

เพราะว่ามีกรณีที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวเป็นลมหมดสติเลยค่ะพี่

ห่างจากซำกกโดนประมาณสามร้อยเมตร
ขณะที่กำลังเดินขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
เพื่อกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจให้กลับคืนมา

เพราะบางทีร่างกายอาจจะไม่พร้อมขึ้นไปถึงจุดนั้นนะเนาะ
บางคนอะมันเหนื่อยจริงนะการเดินขึ้นอะ

นายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ก็เปิดเผยบอกว่านายสำเร็จภูแสนศรี
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็รายงาน
บอกว่ามีเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยนายมนูนามสมมุติขอสงวนนามสกุลด้วยนะคะอายุหกสิบสองปี
และคณะรวมสามคนก็มีการเดินทางมาท่องเที่ยวที่ภูกระดึง
แล้วก็มีความประสงค์จะพักค้างแรมเป็นเวลาหนึ่งคืน
ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่จุดซำกกโดนก็ได้รับแจ้งเหตุมี
นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นลมหมดสติโดยมีแพทย์ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวได้ติดตามเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุก็แพทย์พยายามประเมินผู้ป่วย
เพื่อกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจให้กลับคืนมาค่ะ
จึงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงเขาก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลภูกระดึงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
แต่ก็ไม่สามารถกู้ชีพนายมนูกลับคืนมาได้
โดยแพทย์เนี่ยลงสาเหตุการเสียชีวิตบอกว่า ภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
ซึ่งอาจจะเกิดจากโรคประจำตัว
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการบอกว่าจากการสอบถามผู้ติดตามที่ร่วมเดินทาง
ก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตเคยเดินขึ้นภูกระดึงมาแล้วนะ
มีความมั่นใจในสุขภาพของตนเอง
ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเดินทางนำร่างผู้เสียชีวิตกลับบ้านเกิด

ทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดค่ะ
แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ก็จะไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพที่มหาชัยสมุทรสาครด้วย
เขาอยากจะฝากเตือนนักท่องเที่ยวแหละจริงว่า

ใช่เรื่องการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยสำหรับผู้ที่จะขึ้นภูกระดึง
คืออุทยานแห่งชาติอื่นด้วยนะคะ
เพราะว่าหากร่างกายไม่พร้อมก็อาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้
ดังนั้นเนี่ยการเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะขึ้นเขาขึ้นภูอะไรแบบอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองด้วยอะไรเหรอ

เนื่องจากแฟนรายการข่าวใส่ไข่อยู่ทุกทั่วมุมโลก
บางคนเขาจะอยู่ต่างประเทศอยู่นิวซีลงนิวซีแลนด์อะไรอย่างนี้
วันนี้อาจจะตื่นเต้นได้มาเมืองไทยครั้งแรกก็เจอคุณหนุ่มกับคุณมดดำไง

จะแต่งงานแล้วเธอไม่หยุดงานหยุดเงินเหมือนเขาเหรอ

ไม่ใช่วันแต่งงานวันแต่งงานยังทำงานอยู่ค่ะ

เตรียมไปหมดแล้วแต่ก็แค่แบบมันไม่รู้ว่าพอเวลามันถึงวันนั้น
เราลืมอะไรเราตกหล่นอะไรหรือเปล่าไงพี่
แล้วชุดเชิดเป็นอะไร เป็นแบบรถน้ำสังอะไรไหม ชุดเสร็จหมดแล้ว
ไม่มีรดน้ำสังค่ะหนูเป็นยกน้ำชา
ยกน้ำชาเป็นแบบออกแนวแบบจีนจีนใช่เป็นมั่นยกน้ำชา

แล้วคนที่ไปต้องต้องแบบมีเงินมีทองมีอะไรไปให้ไหม
มีสิรับไหว้ แล้วเธอจะขึ้นไปรับไหว้กับเขาไหมล่ะ
ก็ต้องให้เขาดิ ต้องให้ไง ก็ให้แต่
ใช่แต่หมายถึงพวกเราจะขึ้นไปนั่งรถน้ำชาเราไม่ต้องเราไปเป็นแขก
เธอไม่ต้องสารแหน่ขึ้นไปกับเธอไม่ได้ไปเป็นญาติ
เธอเข้าใจป่ะมันไม่ใช่เหมือนรถเออ

ตอนผมไปงานแต่งงานคุณคนนี้
ผมก็เห็นแบบคนอื่นเป็นแบบพี่ที่ร่วมวงการแล้วก็ไป

เขาเรียนเชิญพี่ยกน้ำชาเหรอ?

เอาเงินให้ตอนที่แบบขึ้นไปแล้วเขาเรียกอะไรอะ

หน้านี้ขึ้นมาตลอด เธอขึ้นไปกับเขาในฐานะอะไรก่อน
เธอมีญาติพี่น้องขึ้นกับเขาเหรอมันไม่เกี่ยว
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเวลาผมไปก็ ปกติเนาะ

จะขึ้นไปกับเขา ไม่เป็นไรพี่จะไปขึ้นก็ได้ค่ะ

ช่วงหน้าเขาบอกว่าอีกเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะ

เดี๋ยวเบรกหน้าททเอาใจคุณแม่มดดำ
ผุดโครงการท่องเที่ยวสำหรับคนโสด

ไม่ไปไม่ได้เพราะททเขาจ้างคุณแม่พรีเซนเตอร์
เดี๋ยวกลับมา ไม่ต้องไป

หวังจะได้สารสัมพันธ์ด้วยนะคะ

ก็มีการเปิดเผยโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยว

โดยมีเตรียมทำเส้นทางโครงการ

พาคนไร้คู่ตระเวนทำบุญค่ะทำบุญไหว้พระด้วยนะพี่เอาไหม
ไปไปคนเดียวเหรอ เขาบอกว่าเขามีการวางโปรแกรมเอาไว้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
โดยจะแบ่งโครงการออกเป็นสองเส้นทางด้วยกันก็คือหนึ่งเส้นทางบนเครื่องบิน
และสองเส้นทางล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไหว้พระทำบุญทางนี้แผนการนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการหารือกับทางผู้ประกอบการทางเรือ
ข้างบนใช่ไหม ใช่อันนี้อันนี้เป็นอีกอันนึงคนละอันกับอันนั้นนะ
และสำหรับผู้ที่สนใจก็อยากจะเข้าร่วมโครงการก็คุณสมบัติอย่างเดียวเลยพี่ โสด โสด
เช็คยังไงว่าโสดอะพี่ โอ้จะเช็คยังไงวะ ก็โสดเหรอคุณแม่ถ้าคนมีคู่ใครมาบอกว่าตัวเองโสดล่ะ หมายว่าคน ถ้า คนเขาอยากไปหาคู่จริงๆอย่างเงี้ย อืมเยอะ แยะ นะ อันนี้เหมือนอาจจะเป็นโสดกับโสดมาเจอกันใน ในโครงการการท่อง เที่ยว นี้ อืม อ่า คือ เขาจะเอา สมมติเขาจะเชิญฝ่ายหญิงสี่สิบฝ่ายชายสี่สิบแล้วไปปะกัน อ่าใช่คุณแม่น่าจะไป เผื่อจะสาน สัมพันธ์อ๋อเคยเจอกันเงี้ยเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทวิต เตอร์เยอะ แยะเธอ นำร่องไหมคุณแม่ คุณแม่ไปสิ เผื่อคุณแม่ได้บางทีคุณแม่

ถนนวงแหวนรอบสองจากแยกรวมโชคเนี่ยมุ่งหน้าไปอุโมงทางรอดแม่คาว
ชนอีกคันหนึ่งจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น มาเนี่ยดูนะเห็นไหมเขาออกไปอย่างนั้นเลยแล้วเนี่ย คืออยู่ดีเขาหักไปชนรถพยาบาลเลย

ปูนมันขับช้าอันนี้คงจะแบบเร่ง ลองดู เสียหลักหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยดู นะคันนี้อะมาละ เนี่ยนะนู่นรถพยาบาลมา
นะเนี่ยรถคันนี้กระบะคันนี้มาอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บเนี่ยหักไปอย่างนู้นเลยปึ้ง เนี่ยรถก็เสียหลักเป๋ก็ไปอย่างนู้นเลย ปึ้งเข้าไปเลย

ก็ชนกับทางอ่าเบรีเออร์ตรงนั้นไปอืม
เฟซบุ๊คคิตตี้มีหน่วยครับเขาได้โพสต์ข้อความว่า
ไม่ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุหรือสิ่งลี้ลับแต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว
รถพยาบาลคันที่ไปรับศพของนายกก้างนะครับพังเสียหายทั้งคัน
ทั้งห้าคันคันสุดท้ายเนี่ยประสบปฏิเหตุมาเมื่อเช้านี้
แฮชแท็กท้อที่สุดแฮชแท็กหมดแรงกันแล้วนะ
ซึ่งรถพยาบาลคันดังกล่าเป็นรถที่ใช้ในการเคลื่อนร่าง
ของนายสมพงศรีอนันต์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักหกฮะ
ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถกระบะคว่ำบนดอยอินทนนท์ไง
ก็คือจำได้ไหมฮะข่าวใหญ่เลยดอยอินทนนท์เนี่ย สองวันที่ผ่าน
วันที่ผ่านมา อืมก็คือท่านนายกเล็กท่านนี้เนี่ยนะฮะก็นี่แหละครับ
ขึ้นไปเที่ยวดอย อินทนนท์ กับภรรยาแล้วก็มีทางฝั่งของเหมือนกับ เที่ยวดอยอินทนนท์
น่าจะเป็นลูกน้องท่านนะเนอะอีกสามคนที่นั่งไว้ด้วยกัน
แล้วปรากฏไปประสบเหตุนะฮะก็คือรถเนี่ยพลิกคว่ำ
เท่าที่ทราบมาคือมีคนเห็นที่เบรกของท่านที่ล้อเนี่ยมีควันขึ้น
แล้วก็เป็นช่วงเหมือนกับลงเขาอะ
ก็เลยมีปัญหาเรื่องของการทรงตัวของรถหรือควบคุมรถนะฮะ
ทำให้รถเนี่ยเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำบนเหมือนกับทางลงที่จะลงมาด้านล่าง

คือในรถก็คือเสียชีวิตทั้งหมดห้าศพด้วยกัน
นะครับก็คือมีท่านนายกท่านนายกเล็กเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีท่านภรรยาท่านด้วย
ที่คนก็พูดถึงกันเมย์คิดดูว่ารถคันนี้กำลังขนศพนายกเล็กคนนี้ถูกต้องไหมฮะ
นายกเล็กเนี่ยเพื่อที่จะกลับบ้าน ยังมาประสบอุบัติเหตุอีก
คนเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะมีซ้ำซ้อนกันขนาดนั้นเลยจริงเหรอ
คำถามที่เขาถามกันอยู่ตอนเนี้ยคือขนศพลงมา
อันนี้คือสามวันกว่าจะขนศพลงมาได้อะเพราะเขาเก็บที่โรงพยาบาลก่อนเนาะ อืม อืม
แล้วนี่กำลังจะเอากลับบ้านบ้านเขาอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
บ้านเขาอยู่ที่ปฐุม ใช่ไหมอยู่ที่ปฐุมนะครับ ปฐุม หลักหกปฐุม
แล้วทางลูกชายของท่านก็ออกมาบอกบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้สร้อยของพ่อนะฮะ
แล้วก็มีล็อกเก็ต รัชกาลที่ห้าทรงม้านะ ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้า
แล้วก็ตอนนี้เจอแล้วเจอเจอแค่เจอแค่ล็อกเก็ตแต่สร้อยเนี่ยยังไม่เจอสิบบาท
แล้วมีอีกยี่สิบบาทเป็นของคุณแม่มั้ง

ไปไปด้วยกันทั้งคู่เลยทั้งสามีภรรยาเลย
ทั้งท่านนายกแล้วก็ภรรยาแล้วก็มีลูกน้องอีกสามคนที่ไปด้วย
เพราะจากในคลิปผู้หญิงที่ถ่ายภาพเมื่อกี้
เขาก็บอกว่าคือรถคันนี้แปลกคือตอนขับลงมาเนี่ย
แซงคนนู้นคนนี้มาหมดเลยแล้วแบบมีความเร็วแปลก
แล้วก็ได้กลิ่นไหม้ของแบบเบรก
คือเหมือนกับเบรกไม่อยู่อะเนอะก็เลยแบบต้องต้องต้องพยายามออกมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสุดท้ายคือรถก็พอคว่ำไปปุ๊บเนี่ยคือหลังคาเนี่ยก็
เหมือนกับ บีบลงไปกับทางถนนแล้วก็ครูดไป
ตามทางด้วยความด้วยความเร็วแล้วก็เหมือนกับแรงแรงส่งของของทางลงด้วย
แต่ดูดิรถสภาพรถขนศพเขาขนศพของนายกเล็กคนเดียวใช่ไหม
ได้มีภรรยาด้วยใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาบอกเหมือน ใครติดตามแบบว่าข่าวนี้อยู่อะจ อันนี้ไม่ทราบ
จริงพูดไม่ออกเหมือนกันข่าวนี้ อืมนะ อ้าวคุณหนุ่มข่าวคุณหนุ่มค่ะ
เรื่องอะไรอีกล่ะเขาบอกให้ปิดเบรกแล้วเออบอกแม่ค้าออนไลน์เล่นของหนักอ้างตัวเป็นพญานาค
จนได้เป็นดารา ใครวะ
ต่อเนื่อง โอเค you เชิญ อีบ้า มีเรื่องให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ตามสืบกันอีกแล้ว
เมื่อเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยได้โพสต์ข้อความระบุว่าว่าและ
ทำตัวเป็นดาราสายบุญ คอยช่วยเหลือคนเดือดร้อนอุ้ยด่าฉันหรือ
เปล่า ทุ่มทำบุญกับวัดพระบาทน้ำผู้อะไม่ใช่แล้ว
ทำทีละเป็นล้านล้านนะ ทำทีละเป็นล้านล้านนะ
ทำตัวเป็นแม่พระนะพระใจบุญที่แท้ก็แค่หน้ากากอืม
ทำบุญสร้างภาพเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายครีม
บอกว่ารวยเป็นร้อยร้อยล้านใครใครก็เรียกว่าเจ๊
โชคดีผีผลักให้ได้เข้าวงการบันเทิงว่ะ
เอาล่ะกูว่าแล้วทำตัวเป็นดาราสายบุญคอยช่วยเหลือคน
เล่นเป็นตลกในรายการซิตคอมดังอ่าอะไรวะก่อนจะประกาศว่าตัวเองเนี่ย
ไปเล่นเป็นตัวตลกในซิตคอมดังก็ประกาศตัวเองว่าเป็นดารา
งงหนักมากนั่งขายครีมอยู่ดีก็มาเป็นดาราหน้าตาบ้านบ้านเป็นแม่ค้า
ดีแล้วแต่ผู้ใหญ่ดันเอ็นดูเอ็นดู
สืบมาเห็นว่านางปรังปูริเย่ มาก หนุ่มก็ อะไรคือปังปูริเย่
ไอโกะคือชื่อเต็มมัน ก็เป็นเพลงนะคะ คืออะไร
เขาบอกว่าทั้งงานแสดงงานร้องเพลงงานพิธีกร
บางทีเนี่ยนะก็บ้าบอลุกมาเป็นนางเอกลิเกว่ะ

รู้แล้วเหรอพี่มดทำหน้าแบบนี้

ตลกยังพอว่าแต่นางยังควักกระเป๋าทำเพลงอีก

ถามจริงมูเตวัดไหนระวังของเข้าตัวนะ
แมวไปสืบมาสุดฤทธิ์รู้ว่านางเล่นของหนักมาก

ไล่ลำหมุนไปหมุนมาแล้วก็บอกตัวเองเป็นพญานาคสิงร่าง
เฮ้ยพี่เคยมาออกรายการพี่แล้ว บอกแล้วคุณแม่รู้จัก
งงเป็นไก่ตาแตกถ้าจะบ้า
ไปรายการคุณแม่ เคยออกรายการพี่มดเราด้วย
รายการมดดำด้วยนี่ใครวะ
ไหน อะกล้องอย่าดูสิ ใครอะ ใครอะก็ไม่รู้จักอยู่ดีอะหนูก็ไม่
เขาจะลงคนนี้บ่อยแล้วก็ไม่รู้ว่าหวัง

ที่นางเตรียมกุ้งเตรียมกล้องมาแล้วกูไล่กลับบ้านใช่ไหม

หนูหนูไลค์ทำไมอ๋อใช่
แต่อันนี้นานมากแล้วใช่ป่ะ
อยู่ดีตอนนั้นนางดังก็เออ
ปรากฏว่านางมาปุ๊บแล้วนางไล่ไล่ไล่ฉันไล่กับนางกลับบ้านนะเป็น
หนูหนูเป็นอะไรของหนูใช่ป่ะ

เอออ๋อนางแปลกไง
อันนี้ฉันเชื่อแล้วจริงอันนี้ฉันเชื่อเธอ
เพราะว่านางก็ดูแบบเอ็กทินเทียร่าอยู่

ใช่ใช่เสร็จแล้วฉันเดินมามาจ้าเอ

เธอยังไม่มีงานเยอะๆยังไม่ทิ้งฉันอย่างเงี้ยเนาะเออ เออเมื่อก่อนเธอยังแต่งหน้าให้ฉันอยู่ตั๊กทะแรดเออฉันว่าจริง เหรอ ตอนนี้เขาเป็นดาราแล้วด้วยเหรอ เขาเป็นดารา
ไปแล้วเหรอเธอ ใช่เป็นดารา เขาเป็นดาราเขามีงานเขามีงานโชว์ตรงโชว์ตัว ยูทูบเบอร์หรอหรือว่าเป็นดาราแบบ เขาบอกว่าน้องสายลมที่พัดลมก็บอกมีสองปังนะมีปังปุริเย่กับปังปีนาศ อุ้ยแต่เราชอบคุณน้อง ปังปีหน้ากับปัง จ้ะ สำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติ วีกิฟวีกิฟนี่ เหมาะจริงๆถ้าฉันมีมดลูกฉันก็ แล้วก็มีน้องชม
น้องชำเรียงส่งมานะบอกว่าทะเบียนรถพยาบาลคันที่เกิดเหตุไปสักครู่นี้ทะเบียนนะ

สามสามศูนย์ เจ็ด อ่าคุณพระดำคุณเปิดรายการอะไรเหรอครับ บอก เลยครับว่าทราบมาว่า

แสดงว่าเขาเปิดรายชื่อห้านางเอกที่ยังเหลือประดับช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดเห็นออกกันหมดเลยทั้งพระเอกนางเอกเธอ

อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือคุณมินพีชยา

ก็มีการ ตรงกลางไงคะน้องแซมมี่คนกลางคือ คนไหนชื่อแซมมี่

มี่แล้วก็น้องพิมพิมปภา

แถลงการระบุบอกว่าณสิ้นปี

ฉันเอาน้ำสัตว์ฉันไม่เหมือนคนอื่นนะรายการฉันบ้าๆบอๆนะ ไม่บอกรายการนี้ฉันเป็นผู้ดีไหม คุณบอกคุณบอลหน่อยที่คุณบอลอยากรู้

สถุนสุด ให้คุณผู้ชม เบรกหน้าแซ่บแน่นอนพักแป๊บนึงค่ะ

อื้อหือ

โปรดติดตามตอนต่อไป